คุณผู้ชมครับเรื่องของเด็กวัยรุ่นเรื่องของลูกของหลานเราเนี่ย
ค่ะพอเขาออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ไปเจอเจออะไรบ้าง
มันก็มีสองอย่างนะหนึ่งคือไม่รู้ว่าไปโดนอะไรบ้าง
กับสองไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาบ้าง
ก็เห็นหลายข่าวบางคนก็บอกโอ้ลูกฉันเป็นคนดี
หลานฉันดีเด็กดีไม่เคยเกเรช่วยเหลืองานที่บ้าน
ก่อเรื่องก่อราวก็เยอะนะครับ
เหตุการณ์เนี้ยมันมีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วน้องที่ถูกทำร้ายบอก
แต่คลิปมันออกมาตอนนี้ เป็นรุ่นพี่เนี่ยฮะ

มต้นหนาเอาไปดูคลิปก่อนครับ

มต้นหนาเอาไปดูคลิปก่อนครับ

มต้นหนาเอาไปดูคลิปก่อนครับ

ครับ เออครับ มึงไหวเลย

มต้นหนาเอาไปดูคลิปก่อนครับ

ทีมข่าวของเรา

คือ เด็กที่ใส่เสื้อ

การให้ เริ่มลงมือ

นะครับ ถึงขั้น

บเท้า เขาก็กราบ

เราไปตามน้องคน

คนนะครับไม่เคยมี

นี่เป็นรุ่นพี่มสองในรุ่นเดียวกันนะครับเข้ามารุมทำร้ายบังคับให้กราบเท้าตามที่ปรากฏในคลิป
แบบที่ท่านเห็นเลยทุกสิ่งทุกอย่างหลังเกิดเหตุไม่กล้าเล่าให้ใครฟังกระทั่งคลิปหลุด
ออกมาพอเห็นก็อ้าวนี่คลิปของเรานี่ ซึ่งน้องบอกว่าวันนั้นที่ถูกทำร้ายเนี่ย
บาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ที่บริเวณท้องเนี่ยเจ็บมากเพราะว่าถูกทั้งรุมเตะแล้วก็รุมต่อย
คนลากเข้าไปในห้องครับ ใครเป็นคนลากเข้าไปครับ เพื่อนครับ เพื่อนเป็นรุ่นพี่หรือ
พื่อนกัน มีเพื่อนด้วยรุ่นพี่ด้วยครับ แล้วก็ตีเลยครับ ตีเขาบังคับเรา
ยังไงบ้าง กี่คน บังคับว่าห้ามบอกใครครับ กี่คนครับในห้อง สิบสองคนครับ สิบสอง
คนเขาทำร้ายเราหมดทั้งสิบสองคนเลยไหม กี่คนครับที่ทำร้าย ไม่ถึงครับ
สักแปดเก้าคนครับ ให้ก้มกราบครับ เพราะอะไรครับเขาถึงทำอย่างนั้น ไม่รู้
ครับ มีเรื่องมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม ไม่ครับ
ไม่ได้มีเรื่องมีอะไรกันมาก่อนบังคับเขาให้กราบอะ น้องก็ยืนยันว่าไม่เคย
มีเรื่องไม่เคยมีปัญหา ต่อให้มีเรื่องมีปัญหาก็ทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ไหมคุณจะเอาพวกมามาปิดห้องแล้วมารุมซ้อมเขาได้ยังไง โอ้โหสิบสอง
คนอะ ใช่ เกิดสมมุติวันนั้นนะ เขามีอาการเลือดคั่งในสมอง ท้องม้าม
แตกปอดแตกสาหัสหรือว่าตายขึ้นมาเนี่ยไอ้สิบสองคนนี้รับผิดชอบ
ยังไงไหว ไม่พ้นเดี๋ยวพ่อแม่ก็มาลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันไม่เคย
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์คลิปหลุดออกมานะครับ
ของเด็กนะครับที่ถูกทำร้ายบอกว่าเห็นคลิปแล้วเมื่อสองวันก่อน
ตอนที่เห็นเนี่ย ถึงขั้นร้องไห้เสียใจเลยนะที่เห็นหลานถูกทำร้ายแบบนี้
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับหลานชายเกิดขึ้นในโรงเรียนด้วย
ตอนนี้ก็ขอให้เรื่องราวทุกอย่าง ดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
เพราะว่าไปแจ้งความแล้วและได้พบกับคู่กรณีรวมทั้งผู้บริหารของโรงเรียนแล้ว
ตอนนี้รู้สึกเสียใจมากยืนยันว่าหลานชายเป็นเด็กดีเป็นเด็กขยัน
ช่วยเหลืองานบ้านเป็นอย่างดีไม่เคยเกเร
ก็เสียใจนะคะเพราะว่าเราก็เลี้ยงเขามาเนอะ
เพราะว่าน้องเขาไม่เคยมีพฤติกรรมที่ไม่ดีอะค่ะ
ก่อนที่แม่เขาจะตายเขาเป็นแม่เขาเป็นมะเร็ง ก่อนจะตายด้วยอะค่ะแล้วก็
คือชีวิตเขาก็ลำบากมาตั้งแต่เล็กด้วยค่ะ
คือเห็นคลิปตอนลุมนี่ตกใจเลยใช่ไหมตอนแรก
ร้องไห้เลยค่ะเพราะไม่คิดว่าหลาน
เราจะโดนขนาดนี้ถามว่าทำไม
ถึงโดนขนาดนี้โดนเพราะสาเหตุอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ แล้วทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรกเขาก็บอกว่าเขาโดนข่มขู่ไว้ อืม
ตอนนี้ผู้ปกครองของเด็กชายที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความไปแล้วนะครับ
ที่สพเกาะคาที่จังหวัดลำปางนะครับ
ตำรวจได้เรียกคู่กรณีทั้งหมดรวมถึงผู้บริหารโรงเรียนมาพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องคดีความแล้วแล้วก็เรื่องการชดใช้เยียวยาค่าเสียหายกับผู้ที่ถูกทำร้ายด้วย
เรื่องต้นทางผู้ปกครองของเด็กสิบสองคนที่ไปรุมทำร้ายน้องเขาเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะเยียวยาให้ เป็นเงินคนละ สองถึงสามพัน บาท สิบสองคนรวมๆแล้วก็ประมาณ สองสามหมื่นบาทอืม
ประมาณอย่างนี้ แต่มันใช่เหรอใช่ไหม ถึงเวลาคุณก็คิดแค่นี้
จ่ายเงินไปลูกฉันสองพันลูกเธอสามพันลูกฉันสองพันสามพันให้เด็กมันไปแล้วจบเรื่อง
แต่สภาพจิตใจเด็กที่เขาถูกรุมทำร้ายเนี่ยมันฝังใจไปตลอดชีวิตนะ
และที่สำคัญคือไอ้จิตใจของลูกคุณคุณจะไปทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้
ไม่พ้นเดี๋ยวอนาคตมันก็ไปก่อเหตุอย่างนี้อีก